เรื่องของคุณพีชนะคะพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะ
ที่ล่าสุดวันนี้ก็ออกมายอมรับ

คุยกับนักข่าวคนหนึ่งบอกว่าโกหกจริง
ไม่ได้มีใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากแผงของเขา อืม

แต่ก่อนที่จะมีเสียงการรับสารภาพของคุณพีชออกมา
เนี่ยค่ะหลายคนบอกว่าต้องขอบคุณทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม
เพราะว่าในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ห้าหก ข้อ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก
ทำให้หลายคนก็เริ่มเอ๊ะตามว่าเออเอ๊ะหรือโกหกจริง
คือความจริงคนที่ได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ย
หลายคนก็มีความรู้สึกบ้าง
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกจริง

แต่พอเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของคุณอัชรุยะ

โยนประเด็นเข้าไปในสังคมเลยอะปึ้ง
แล้วเดี๋ยววันจันทร์ผมจะไปร้องพอกองสลากให้ช่วยตรวจสอบด้วย

คืออยากให้ในพีชเนี่ยเขาได้รับรางวัลเชิดชูการเป็นคนดีอย่างแบบ
โอ้โหเต็มที่ไปเลยแบบว่าจะได้แบบเคลียร์ไปเลย
ข้อสังเกตหลักก็คือเลขเจ็ดนะคะ

ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่าลองสังเกตดูดี
ระยะห่างระหว่างเลขเจ็ดกับเลขสามเนี่ย
มันห่างกันผิดปกติมันไม่เท่ากับเลขอื่น

เลขเจ็ดสีมันจางกว่าเลขตัวอื่นตัวอื่นมันสีเข้ม
แล้วทำไมต้องเอานิ้วปิดด้วยตอนโชว์เลข
โชว์ใบลอตเตอรี่แล้วถ่ายรูปฝั่งซ้ายอะค่ะ
ก็คือเป็นมือของคุณพีชโชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็จะมีตัวหนังสือฝั่งขวาที่เป็นแถบอะค่ะ
จะเป็นตัวหนังสือบอกว่าตัวเลขคืออะไร
ตัวหนังสือมันไม่ตรงกับตัวเลข
แล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษข้างใต้ตัวเลขก็ไม่ตรงโดยเฉพาะตัวแรก
แต่ในลอตเตอรี่ในมือของคุณพีชมันเป็นเหมือนตัวย่อของคำว่าเอทที่คือเลขแปด
คือภาพที่ท่านได้เห็นการเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ถ้าภาพทางฝั่งขวาเนี่ยคือใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบของสาวต่างด้าวที่อยู่ที่จังหวัดระยองกับสามี

สลักหลังเป็นชื่อตัวเองแล้วภรรยาโกรธนะคะ

ตัวเลขช่องไฟระหว่างตัวอะไรพวกนี้
ความชัดความดำของหมายเลข

สุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เพราะพีชยอมรับเองว่าแปะเลขเจ็ดตัวหน้าแปะเอง

ทีนี้นายอัจฉริยะจะว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ

ก็เดี๋ยววันจันทร์จะไปร้องต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงนายอัจฉริยะดูค่ะ
ของปั๊มก็เขาเป็นเรื่องของการกล่าวอ้าง

แต่เจ้าของปั๊มก็วันนี้ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่า

โดยสารจังหวัดสมุทรสาคร

คือเป็นความผิดทางนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ

ถ้าข้อมูลที่เราเช็คกันล่าสุดเนี่ย

คือเขามีการหลังจากสารภาพมีการปิดกั้นอยู่ใช่ไหมคะ
หนีไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนไปหาเขาที่บ้านเจอกันก่อน

อะไรอย่างนี้ไปเจออะไรอย่างนี้เอาข้อมูลไปให้

ที่ว่าสารภาพเนี่ยนะว่ามันเป็นการหยอกล้อกันเล่น อ๋อมันไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่มันเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องของเจตนาอยู่แล้วที่จะวางแผนเรื่องของการตลาด
สิ่งที่มุ่งหวังก็อย่างที่ผมบอกมุ่งหวังเรื่องการตลาด
เนี่ยค่ะสำหรับข้อหาที่ในพีชอาจจะถูกดำเนินคดีนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าอย่างน้อยน่าจะสักสี่ข้อหา

หนึ่งเลยก็คือขายลอตเตอรี่เกินราคา

ใช่โทษปรับ ห้าพัน บาท
ข้อหาที่สองความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

วันนี้แรงนะ จำคุกไม่เกินห้าปีเนี่ยหนัก ใช่
ส่วนข้อหาที่สามปลอมแปลงเอกสารราชการก็คือปลอมแปลงลอตเตอรี่

โอ้เนี่ยข้อหาถัดมานะคะ
ถ้ามีประชาชนเกินสิบคนไปแจ้งความดำเนินคดี
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาช่อกงประชาชน
อันนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ถ้ารวมสามข้อหาที่มีโทษจำคุกเนี่ยอุ้ยสิบห้าปีนะคะ สูงสุดนะนะ
คดีช่อโกงเนี่ยสารท่านถือว่าเป็นคดีรุนแรง
ใช่เป็นคดีความผิดต่อแผ่นดินนะคะที่ยอมความกันไม่ได้อะไรแบบนี้
ขายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ยปรับไม่เกินห้าพันบาทปรับห้าพันบาทเนี่ยมันน้อยอะ

ถ้าถูกดำเนินคดีจริงถ้าหากว่ารับสารภาพหรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะมีการลดห่อนผ่อนโทษได้
ส่วนวันจันทร์ สิบ กันยายน สิบโมงครึ่งค่ะ
เดี๋ยวทางนายอัจฉริยะจะไปร้องเรียนต่อผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แล้วก็นัดพบกับตำรวจสพโฆขาม
เพื่อยื่นเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้ทางกองสลากเป็นผู้เสียหายในการดำเนินคดีกับนายพีช
ในข้อหาปลอมแปลงเอกสารทางราชการค่ะ
อัจฉริยะก็ฝากบอกมาว่าอยากจะให้ประชาชนทุกคนดูกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่าง

จะซื้อลอตเตอรี่ก็ให้สังเกตดูให้ดี
มีข้อสังเกตหลายอย่างที่ตั้งข้อสังเกตไปกรณีของลอตเตอรี่คุณพีช
แล้วก็ฝากบอกมาด้วยว่าถ้าคนจะถูกอะค่ะ

เรื่องของในพีชเนี่ยนะฮะ
ธนวัฒน์คำแหงพลเนี่ย

การโกหกเนี่ยยังไงคุณก็ถูกจับได้ ค่ะ
แล้วมันทำให้ชีวิตคุณลำบากแน่นอน

แล้วจากนี้ไปเนี่ยพีชกำลังสร้างตราบาปให้กับตัวเอง

เวลาต่อไปในอนาคตถ้าคนพูดถึงการโกหกคำโตการหลอกลวงประชาชนเนี่ย
จริงถ้าหากว่านับตั้งแต่เป็นข่าววันแรก
แล้วคุณพีชออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงครับ

แล้วพอเขาบอกก็โอเคผมขอโทษผมล้อเล่น